ก็ประเด็นที่วันนี้มาเคลียร์ก็คือ
อยากจะเคลียร์ถึงข่าวที่แบบถูกพาดพิง
ว่าแบบค่อนข้างที่จะแรงเลย
ก็คือเป็นนางร้ายปากเกิกขายบริการ

จริงไม่จริงยังไงคะ เออชี้แจงยังไง ค่ะก็
ก็พูดตรงนี้เลยนะคะวันนี้เลย
จบที่วันนี้เลยนะคะว่าไม่จริง
ไม่ใช่เรา เราไม่ได้ทำ
จริงๆพอได้รับข่าวครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างครับผม

มีคนโทรมาบอกก็ตกใจ

พอได้ข่าวครั้งแรกก็ช็อกนิดนึง
แล้วก็ตั้งสติแล้วก็ไปดูข่าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่เราอะ
ก็ค่อยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็แป๊บแรกก็คือเป็นห่วงคุณแม่ว่าเขาจะแบบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่า
อย่างข่าวที่อันแรกเลยเรียงมาเลยอักษรย่อ ตอนอักษร

ใช่แต่คือเหมือนหนูไม่รู้เรื่องจริงว่าเป็นใคร
คือเราแบบไม่ได้ตามข่าวไม่รู้เลยจนแบบมารู้อีกทีคือตอนพี่เตยสัมภาษณ์

ตอนนั้นถึงแบบเขาเอ่ยชื่อเราแล้วคือถึงรู้ว่าเป็นเรา

เข้าวงการมาเล่นละครเรื่องแรกก็มีเบนป้ายแดงขับแล้ว

แล้วจริงเราเป็น จริงเราเป็นใครไหม
คือหนูอะค่ะ หนูต้องบอกก่อนว่าคือหนูอะมีตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการแล้วคือเหมือนกับต้องชี้แจงก่อนว่ามันเหมือนกับว่าหนูอะค่ะ ได้ทำธุรกิจไม่ได้ทำธุรกิจหนูว่าแบบช่วยงานแฟนเก่า คือคนใกล้ตัวหนูจะรู้ว่าหนูกับแฟนเก่าอะทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว และไอ้รถยุโรปที่หนูมีเนี่ยหนูก็มีตั้งแต่ก่อน

อาจจะเห็นว่าเป็นรถของแฟนหรือเปล่า อืม เรียกว่าทรัพย์สินที่มีคือได้มาจากการทำงานไม่ได้แบบไปขายบริการตาม ไม่

แล้วเรารู้ไหมว่าเรามีรูปอยู่ในเว็บขายบริการ แล้วเราได้ไป search ไม่รู้เลยค่ะ
ไหมว่ามีจริงไหมตามที่อักษรย่อมันเขียน หมายถึงว่ารูปเหรอคะ
ไม่รู้เลยหนูไม่รู้ว่าจะเสิร์ชยังไงด้วยค่ะ

คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ คุณแม่ของเรา

คุณแม่ก็นอนไม่หลับช่วงที่มีข่าวอะไรอย่างนี้
ค่ะ ตอนนี้ข่าวมันไปถึงกับว่าแบบเคยมีบางคนแบบแอบอ้างว่าเออเคยแบบไปซื้อบริการจากเราอะไรอย่างเงี้ย เราจะยังไง ยังไงบ้าง มันค่อนข้างแรงกับเรื่องนี้เหมือนกัน เออค่อนข้างรุนแรง ค่ะ

ต่อตัวเองยังไงบ้าง พอทุกคนเริ่มจับตาว่าเป็นคณะ
คืออย่างที่บอกว่าคือข่าวนี้มันรุนแรงมาก
กับคนที่ไม่รู้จักเราแล้วเขามองเข้ามา

คือจริงๆตอนแรกหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะแถลงข่าว
หนูก็กล่าวว่าเออเงียบไปหนูแบบชิลอยู่แล้ว

แล้วเหมือนแม่หนูก็เครียดขึ้น
เพราะว่าเหมือนแบบพี่ต้องคิดว่าแบบ
คนเป็นแม่โดนถามว่าลูกขายตัวเหรอ

หนูก็อยากจะเคลียร์เพื่อศักดิ์ศรีของแม่หนู
อยากจะออกมาพูดเพื่อแม่หนู

หนูก็มีธุรกิจอื่นด้วย

ซึ่งก็มีถ้าตรวจสอบก็จะเห็นได้นะคะ

หนูเคยทำธุรกิจกับแฟน

ก็ไม่ขอกล่าวถึงว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง

เขาก็ซื้อให้ในโอกาสพิเศษ

อะ แล้วบางอย่าง

แล้วถ้าจะเห็นอะคือหนูก็ไม่ได้มีของแบรนด์เนมเยอะขนาดนั้นนะ

ใช้ของแพงเลย

หนูก็งงว่าแบบไฮโซอะไร

จริงๆกลัวมันจะกระทบกับแบบงานละครอย่างนี้ไหม

ค่ะ ก็กลัวเหมือนกัน

คุยกับผู้ใหญ่ทางช่องก็คือต้องขอบคุณ

เพราะว่าผู้ใหญ่ก็คือเขาก็ไม่ได้
คือเขาค่อนข้างเชื่อเราว่า

คือหลังจากวันนี้ที่เราเคลียร์แล้ว

ยังปล่อยข่าวออกมา

ที่ยังทำปล่อยข่าวลักษณะแบบนี้
ทำให้มีข่าวลักษณะแบบนี้ออกมา

แสดงว่าเรายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นตามที่
อักษรย่อเขียนใช่ไหมครับ อะไรนะคะ

มีระแคะระคายบ้างไหมคะว่าเพื่อนคนใดคนหนึ่งหักหลังเราหรือเปล่า ไม่ค่ะ

เออเนี่ยสัมภาษณ์ยังไง

พี่เตยเขาก็เป็นคนมีประสบการณ์เนาะอืม เอายังไงต่อ

เราต้องมีสตินะอะไรอย่างนี้

หลังจากออกจากผู้จัดการเดียวกัน
เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพแฮงเอาท์กันเหมือนเดิม
แต่เราก็ยังแบบพี่เตยก็ยังเป็นพี่สาวที่หนูรัก

แล้วก็ยังเป็นคนที่น่ารักกับหนูเหมือนเดิม
อืมก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงกันเหมือนเดิม
แอบท้อบ้างไหมแบบเข้าวงการไม่นานเจอข่าวแรงๆ
เรียกได้ว่าไม่ได้ท้อแบบนั้นแต่ว่าถือว่าเป็นบทเรียน
คือเขาว่าให้เรารู้ว่า
เรา ควรที่จะทำตัวยังไงมากกว่า
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
เพราะว่า คือคนอื่นก็เจอข่าวหนักกว่าเราเยอะแยะ โอเคเนาะ ไม่ก่อนหน้านี้มีคนมาดิวหรือเปล่า หมายถึงว่าเคยเจอแบบว่าเหตุการณ์อย่างนี้บ้างหรือเปล่าทำให้คนเข้าใจผิดเหมือน คนแบบ เออ เออ เคยมีพวกเสียหรือพวกอะไรอย่างเงี้ย เคยเจออย่างงี้ไหม ไม่อะค่ะ
กับว่าอะไรอะ น่าจะเป็นใน
เฟซแต่แบบเหมือนโดนบอดอะ บอดเหมือน บอดอะบอดอะไรสักอย่างอะเออแต่มันไม่ใช่ของจริงอะ

แต่ไม่ใช่คนจริงอะอธิบายไม่ถูกอะ

ก็อันนี้ไม่จริง

เอ่อ หนู
เขาบอกว่าหนูไปหนูไปทำศัลยกรรมอ่าไปทำ

ก็จะบอกว่าไปทำศัลยกรรมไปทำจริง
ไปทำจริงไปทำที่เกาหลีก็คือไปทำจมูกไปทำจริงค่ะ
แต่ว่าได้มีการลากองถ่ายเรียบร้อยคือ
คือแบบว่าไปขอคิวล่วงหน้า
ตอนนั้นคือระหว่างถ่ายเรื่องมัสยา
ก็แบบว่ามีการบอกกองถ่ายแล้วว่า

กล้องถ่ายเขาก็หาคิวมาให้
เขาบอกไปได้ไปช่วงนี้อะไรอย่างนี้

จะคอนไม่คอนนิดนึงอะไรอย่างนี้
แล้วมีอะไรอยากเคลียร์อีกจ๊ะ

ของหนูอยากเขียนอะไร เออ จริงๆ
ข่าวที่ผ่านมาหนุ่มได้เจอคอมเมนต์หรืออะไรรุนแรงที่รู้สึกว่ามันแบบกระทบกระเทือนใจเรา

ก็คงบางคนนะคะที่คอมเมนต์แบบ
สนุกปากมากกว่า

ซึ่ง ก็มีบางคนบอกว่าอยู่แถวบ้านเรา แล้วก็คือได้ยินเคยได้ยินเรื่องเราขายบริการอะไรเงี้ย คือเป็นคนเหมือนแบบประมาณว่าเขาเป็น
คนแถวบ้านอะไรเงี้ยเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะ แบบ

แถวบ้านเราได้ยินเรื่องนี้ว่าเราขายบริการอะไรอย่างนี้
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขนาดนั้น
เพราะคอมเมนต์เยอะมากคือก็งงว่าแบบคนคอมเมนต์เป็นหมื่นอะ
ก็แบบเอออะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
อืม วันนี้ก็สบายใจแล้วเนาะ ค่ะ อะเราอยากจะฝากบอกถึงคนเขียนยังไงบ้างคะลูก
คนเขียนเราเขียนข่าวเราเนี่ย
ก็ ฝากถึงคนยังเขียนยังไงเหรอก็ อยากจะฝากว่า
ฝากอย่างนี้ดีกว่า ฝากว่า

ก็ฝากฝากว่า

คือเนี่ยเชื่อไหมว่าหนูบอกตัวเองเลยว่า
หลังจากนี้ หนูจะเลิกเมาส์คนอื่นเลย
เพราะว่าพอเจอกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบ

การโดนแบบเมาส์ในเรื่องไม่จริงมันเป็นยังไง
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เออเราคงเราแบบ
ความรู้สึกนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ฝากถึงคนปล่อยข่าวด้วยว่า
เอ่อถ้าเนี้ยย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ถ้าคือยังไม่หยุดที่จะปล่อยข่าวเสียถึงเรา
แล้วก็ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
อ่าก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้าแม่ไปตั้งให้หรือว่ายังไง น้าหรือ